คลิปเด็ดต่อไปผู้ชายคนนี้เด็ดจริง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาปรากฏว่าน้ำมันหมด
น้ำมันหมดคนปกติโดยทั่วไปเขาก็จะเข็นไปจอดข้างทางใช่ไหม
แต่พี่คนนี้ฮะเขาจอดเด็ดแบบนี้เลยครับ

แต่คุณจะจอดแบบนี้ไม่ได้พี่

มาโพสต์เอาไว้นะครับเป็นเหตุที่มอเตอร์ไซคันหนึ่งนะครับ
คือเอาขาตั้งจอดกลางถนนเลยบนสะพานยกระดับด้วย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะฮะจอดอยู่เลนขวาเลยนะครับ
คือเลนขวามันเป็นช่องรถเร็วไงนะครับ
คนขับเร็วเขาก็ขับเลนขวากันแต่ช่วงนี้รถมันสะสมนะฮะ
มันติดรถทุกคันก็เลยค่อยชะลอชะลอชะลอ
หลายคนนะฮะหลายคันที่แล่นมาก็นะครับต้องแอบแอบไปแบบนี้
อารมณ์เสียไปตามตามกัน พอเนี่ยครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องเบรก
จะชะลอตัวกันนะครับรถมันจะชนท้ายกัน
ก็มีมอเตอร์ไซคันนี้จอดขวางอยู่แบบนี้จอดทำไมอะ
จอดแบบนี้จอดทำไมนะครับตามที่ได้ยินนะครับเมื่อกี้ น้ำมันหมด
แล้วดูเหมือนจะมีแบบแบบลงมาดิ เออเออมีเนี่ย นะฮะ เออ
ใครจะกล้าลง ก็รอ ตำรวจอะ เออ นะครับ จอดขวาง แบบนี้ ผิดกฎหมายแม้ รถท่านจะเสียนะ กฎหมาย
ถ้าตำรวจเขาไม่ได้ผ่อนผันให้ท่านนะท่านผิดกฎหมายนะครับโดนปรับนะฮะ